ชาวพุทธก็จะมีการนำสังขทานไปถวายพระ
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยมีคลิปออกมาในโลกโซเชียลค่ะ
พระเนี่ยออกมาแฉบอกว่าสังขทานที่ญาติโยมนำมาถวายราคาแพงเนี่ยนะคะ
แกะออกมาแล้วปรากฏว่าสิ่งของที่อยู่ข้างในใช้ไม่ได้

โดยล่าสุดพระรูปนี้ก็ออกมาระบุแล้วนะคะ
ว่าไม่ได้ต้องการจะโจมตีใครเพียงแค่ต้องการเตือนสติญาติโยมเท่านั้นนะคะ
พระสารวุฒิก่อใจอายุ ยี่สิบห้า ปี ฉายา ธรรมวโร พระลูกวัดเสม็ด
ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ได้ออกมาเปิดเผยหลังจากที่อัดคลิปวิดีโอ
แฉชุดสังขทานที่ญาติโยมนำไปถวายพระ
โดยยืนยันนะคะว่าไม่ได้ต้องการจะโจมตีใคร
แค่อยากฝากเตือนญาติโยมที่ตั้งใจนำสังขทานราคาแพงไปถวายพระ
แท้จริงแล้วของใช้ที่อยู่ภายในสังขทานส่วนใหญ่
เสื่อมคุณภาพและก็หมดอายุค่ะ
โดยพระสารวุฒิมองว่าผู้ประกอบการที่ผลิตสังฆทานไม่ได้มาตรฐาน

บางสังขทานเนี่ยนะคะมีราคาสูงกว่า ห้าร้อย บาท
แต่เมื่อนำของออกมากลับเป็นของใช้ทั่วไปที่มีราคาถูก
และหาซื้อได้ตามท้องตลาด
ด้านนายทศพลบุญประพาโชธอายุ ยี่สิบแปด ปี
เจ้าของร้านสังขพันธ์แห่งหนึ่งในพื้นที่
เชื่อว่าคลิปดังกล่าวไม่ส่งผลกระทบกับร้านของตัวเองนะคะ
โดยยืนยันว่าทางร้านซื้อผลิตภัณฑ์จากห้างที่ได้มาตรฐาน
ก่อนจัดชุดสังขทานและไม่ได้รับจากที่อื่นมาวางขาย
เบื้องต้นก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้าตรวจสอบร้านค้าที่ขายสังขทาน
เพื่อป้องกันการเอาเปรียบผู้บริโภคและความปลอดภัยของพระสงฆ์ด้วยนะคะ
เรื่องนี้ความจริงก็สามารถที่จะแก้ไขได้นะคะ
โดยวิธีการบางทีเราเนี่ยอาจจะใช้เวลามากหน่อย
โดยการออกไปเลือกซื้อชุดสังขทานเองแล้วก็มาจัดสังขทานเอง
บางคนซื้อเองแล้วก็มาแพ็คเองมาห่อเองเลยนะครับ
วิธีการนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวิธีการที่จะช่วยได้เบื้องต้นนั่นเองนะคะ